บางคนเขาบอกว่าไปพูดทำนอง
เป็นวัคซีนที่ไม่มีคุณภาพอย่างนี้ผิดหรือถูก

คือคือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูดได้
ถูกไหมฮะคือสมมุติคนกินข้าวเกลียบกุ้ง
หรือกินข้าวกะเพราเนี่ยจากร้านเนี้ย
คนก็มีบอกก็ไม่อร่อยก็บอกได้ก็ไม่อร่อยไม่อร่อย

ผมเองเนี่ยวันนี้ก็มีจริงผมไม่อยากจะพูดด้วยซ้ำไป
แต่บังเอิญว่าวันนี้ได้มีการพูดคุยกับทางคุณสนธิยาในในรายการอยู่แล้วเนี่ย
ผมก็เลยเปิดข้อมูลของตัวผมเองให้แกดู

เพราะว่าผมรู้สึกว่าเดี๋ยวบอกไปมันจะไม่ไม่ไม่ดีหรือเปล่า
ก็เลยเปิดให้ดูว่าตัวเองผมผมเองเนี่ยไปตรวจภูมิมา
แล้วภูมิเนี่ยมันมันขึ้นน้อยมากมันคือได้
๔๐ใช่ไหมมันขึ้นมากน้อยกว่า๒๒กว่าซึ่งคุณหมอก็ตกใจ
แต่ในเมื่อฉีดมาแล้วเนี่ยประสิทธิผลของมันมันเป็นแบบนี้
ผมก็พูดตามข้อเท็จจริงว่ามันเป็นแบบนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกทางคุณสนทิยาไปว่า
ก็เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย จะให้ผมรู้สึกยังไง

ต้องให้ฟังกับทาง ผู้เชี่ยวชาญทางกรมการแพทย์ทางอะไรอย่างเงี้ย ผู้เชี่ยวชาญ
หรืออะไรสักอย่างผมผมก็จำไม่ได้นะที่แกบอกมา
ผมก็บอกแต่ที่ผมไปตรวจเนี่ยผมไปตรวจกับจุฬานะ อืม

เชื่อถือไม่ได้อย่างนี้เหรอคะ ก็ไม่รู้แกผมก็ไม่รู้แกไงแต่ว่าในมุมของผมอะผม
แต่ที่แน่ที่ผมพูดออกไปอะ
ผมแค่รู้สึกว่ามันยังไงมันก็ต้องมีการบูสต์เข็มสาม
สำหรับคนฉีดซีโนแวคเอ่อแล้ว
แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของ ว่าที่ คือคุณสุริยาแกก็บอกว่า
อ่าเพราะมีคุณหมอออกมาพูดนี่นี่อะไรอย่างเงี้

นี่ไงผมก็เลยบอกว่าแต่มันไม่น่าจะใช่นะ

ยกเลิกซื้อแล้ว เขายกเลิกแล้วเขาก็จะสั่ง
ตอนนี้เขาสั่งมาทั้งหมดรู้สึกว่าจะสิบหกล้านโดสมั้
แล้วก็ใช้ไปแปดอีกแปดเก็บไว้สำรองหรือยังไง
แล้วก็จะยกเลิกแล้วก็จะไม่สั่งแล้ว
ซึ่งมันก็คงจะต้องต่อไปก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละที่จะเข้ามา

อย่างนี้ภูมิคุณไม่ขึ้นสมมุติฉันพิมพ์ว่า
ขนาดกัญชัยกำเนิดพลอยฉีดซิโนแวคสองเข็มแล้วภูมิ

สมมุติอย่างที่ฉันถ้าฉันจะโดนก็ถึงบอกว่า
หยุดการซื้อเรือดำน้ำก่อน
เอาเงินมาซื้อวัคซีนดีให้ประชาชนฉีดก่อนไหมอะไร

แสดงว่า ไปด้อย ค่าของ แต่ ไม่แต่แต่ ก็อาจจะมีอีกมุมหนึ่งเขาจะมองว่า
จริงแล้วเนี่ยมันมีการแบ่งงบประมาณเป็นเป็นกระทรวงกระทรวงไป

มันสามารถที่จะมีการแบบมีระบบแบบในการ กู้ กู้คืนมากลับมาก่อนได้
ก็เอางบส่วนกลางกลับมาที่ส่วนกลางแล้วก็จำแหนกใหม่
อะไรอย่างเงี้ยคือคุณคุณก็มีสิทธิ์ที่จะพูดได้ อืม

อย่างยาย่าอย่างเงี้ยยาย่าผู้ซึ่งแบบไม่เคยอะไร
แค่บอกว่าอยากจะได้วัคซีนมาฉีดยาย่าผิดอะไร

เขาบอกอยากได้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มาให้ประชาชนได้ฉีดฟรี

ใช่คือคือแกคือแกก็แกก็เหมือนกับตอบผมก็ยังงงเหมือนกันอะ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

ทางรัฐมนตรีที่มอนคนละส่วนกันต้องแยกกันคนละส่วนนะฮะ
ทางคุณชัยวุฒิรัฐมนตรีไอซีทีเนี่ย

เขาแค่ไม่ได้บอกว่าจะจับหรือดำเนินคดีกับดารา
เอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันว่าคนละส่วนกัน
ตรงนั้นคือคุณสนทิยาเนี่ยไม่ได้อยู่ในพรรคพลังประชารัฐ
คุณชัยวุฒิก็บอกว่าเขารู้จักกับคุณสนธิยาไหม

แต่ก็ไม่ได้แบบว่าเป็นการรับลูกกัน

คือของคุณคุณชัยวุฒิเนี่ยเขาพูดทำนองว่า

เมื่อมีอิทธิพลมีคนรักมีคนศรัทธา

ตักเตือนเขาบอกเขาใช้คำว่าตักเตือนดีกว่า
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีความรับผิดชอบต่อพรบคอมด้วย

โดยพูดว่าฝากไปยังดารานักแสดงทุกคน
ท่านเป็นที่รักของประชาชนท่านพูดแล้วประชาชนเชื่อ
พวกเราก็ต้องมาช่วยกันคลี่คลายสถานการณ์โควิดให้เร็วที่สุด
เราจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือและกำลังใจซึ่งกันและกัน

เราต้องร่วมแรงร่วมใจกันสู้โควิด

มาช่วยกันนะครับขอบคุณมากครับ

ยังไม่เข้าข่ายความผิดอันนี้คือทางรัฐมนตรีก็พูดอย่างนี้นะฮะ

ออกมาเรียกร้องกันที่ดารานักแสดงออกมาเรียกร้องกันเนี่ย

เราเข้าใจทุกอาชีพเดือดร้อนกันหมดนั่นแหละ
จึงมีการแสดงความคิดเห็นในเชิงไม่พอใจ
เพียงแต่ผมมองว่าเขาเป็นคนสาธารณะนะครับ

คือประชาชนเนี่ยเชื่อของคนที่เป็นบุคคลสาธารณะไปแล้วเนี่ย
นี่นะซึ่งเราเราเวลา

แต่ทีนี้เรา ถ้าเกิดสอบคอประกาศตามนั้นก็ต้องเชื่อตามนั้น
เพราะเป็นเมนเมนของประเทศคือคือคือ
ผมผมไม่รู้ผมอธิบายไปผิดหรือถูกไม่รู้นะ
มุมของผมเองผมรู้สึกว่าถ้าเราสังเกตกัน

ก่อนหน้านี้ย้อนหลังกลับไปไม่เกินสามเดือน
ไม่กล้าเลย ถามว่าอย่าใช้คำว่าคือ

แต่ผมว่าเขาอาจจะอยู่บนบรรทัศน์ของความอึดอัดใจและอาจจะไม่ได้ออกมาพูด

วันนี้ผมว่าสถานการณ์มันเปลี่ยน
ผมว่ามันมีรูปธรรมอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วเขาเริ่มเห็น
ผมก็เลยรู้สึกว่าในแต่ละคนเนี่ย

ธรรมดาคือมด
ยุงมันยังรักชีวิตเลยอะถูกป่ะ

ถ้ามีอะไรที่เขาคิดว่าเขาพูดได้ให้กับคนที่เขารัก
ผมว่าเขาก็เขาคงจำเป็นต้องพูด
และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นปากเสียงของเขาเองที่เขาต้องพูด
ก็ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่แล้วกันนะครับว่าไม่รู้ว่าการกระทำครั้งนี้
เพราะตัวเองก็โดนด้วยแต่ไม่รู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นการลาดน้ำมันขึ้นไปหรือเปล่า
คุณดูตั้งแต่เมื่อวานนี้ข่าวนี้ออกไปปุ๊บ

คุณไปดูสิฮะวันนี้คนดังเกือบทั้งประเทศออกมากันหมดแล้ว
แล้วก็มาแสดงความคิดเห็นของเขาแล้ว

ที่พูดออกไปอะไรอย่างเงี้ย เหตุการณ์รอบข้างอะวันนี้ มัน

อะไรเงี้ยผมเข้าใจเพราะว่าถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ยผมเคยเล่าให้แองจี้ฟังถูกป่ะ มันเปรียบเสมือนกับ

แล้วเขาแล้วเขาเห็นคนที่เขารู้สึกว่าเขารู้จักเขาเขาใกล้ชิดน่ะ
แล้วเขาบอกช่วยเขาหน่อยได้ไหม

เขาอาจจะคิดในใจว่าโอเคคุณคงว่ายน้ำไม่เป็นหรอก

แต่ขอแค่คุณหันไปบอกคนอื่นได้ไหมว่า
เฮ้ยมีคนกำลังตกน้ำ

ความรู้สึกของพวกเขาคือเขาแค่นั้นเอง ใช่
แค่เป็นกระบอกเสียงให้เขาหน่อยว่า

เท่านั้นคุณไม่จำเป็นต้องโดดลงไปก็ได้

คุณอาจจะแบบใส่เสื้อผ้าคุณอาจจะใส่กางเกงยีน
ใส่รองเท้าที่มันหนักคุณโดดไม่ได้

แค่นั้นเองความรู้สึกที่เขาต้องการว่า
นี่คือสิ่งที่เขาเขารู้สึกว่าเขาเรียกร้อง

ผมต้องขออภัยนะครับถ้าเกิดว่าพูดผิดไปนะ
บางทีมันก็มีแบบต่างความคิดเห็นกันไป

จริงประชาชนก็เห็นในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละ

เขาก็อยากจะพูดเองแต่อย่างที่บอกไป
เสียงของเขาอาจจะไม่ดังเท่ากับเสียงของดารา

ถ้าไม่มีคนดูไม่มีคนสนับสนุนวันนี้
ถ้าสมมุติเรามีประโยชน์เสียงเรามีประโยชน์

คิดง่ายนะถ้าเกิดคือตรงนี้คนออกมาเยอะมากแต่ว่าคนที่ออกมาเยอะขนาดนี้คือ โดนหลอกหมดเลยเหรอ?

อะไรคือข่าวจริงอะไรคือข่าวไม่จริง
ข่าวบางอย่างเราได้รับรู้มาตอนเช้าเป็นอย่างหนึ่ง

คนนี้บอกอย่างหนึ่งคนนี้เป็นบอกอย่างหนึ่ง
นั่นคือทางการที่ทางการสื่อสารกับเรามาโดยตลอด
เรายังไม่รู้เลยอันไหนจริงไม่จริงถูกต้องไหมฮะ

วันนี้ให้ไปรับวัคซีนอีกแป๊บนึงเลื่อน

ฉันจะไปเธอเดี๋ยวฉันลางานเธอวันหนึ่งจะไปฉีดวัคซีน
อ้าไปถึงปุ๊บวัคซีนอย่างนี้เฟคนิวหรือเปล่า
ไม่รู้อะก็พูดไปหมดแล้วฮะแค่นี้แหละฮะ